คุณผู้ชมอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า คนมาเต็มเลยสุดท้ายแล้วเขาต้องการอะไร

ฟ้า
ออก โต ตรงตรง

เอาสร้อยมาใส่คอ

ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากได้สร้อยคนอื่นมาใส่คอ
นี่ค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่หรอก

โอ้โหไปอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรธานี
ไม่ได้นะอย่าไปลบหลู่นะ
คนเขาเคารพสัทธากราบไหว้นะ
เอออ้างพ่อปู่ศรีสุโธมาประทับร่าง

นี่คุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยคุณวีรพลรักเสมอวงนะ
เป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
แล้วก็แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ย
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผู้ชายคนนี้

มีอาการประหลาดเหมือนคนหลอนยาเสพติด
มาเดินรอบสารหลักเมืองพ่อปู่ศรีสุโธ
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
พอไปตรวจสอบเพราะผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปีค่ะ
ถอดเสื้อแล้วก็มีอาการแปลกดูตาขวางสิ

จะหลุดแล้วนี่นี่ดูตาสิฮะโอ้เจ้าตัวเนี่ยอ้างเสียงดังเลยนะ
ข้าคือพ่อปู่ศรีสุโธ เออบางครั้งมีอาการหัวสั่นผงกผงกผงกด้วยนะคะ โอ้โห
จากนั้นผู้ชายคนนี้เดินไปรอบบริเวณแล้วก็จุดทูบ
จุดเทียนบูชาหน้าศาลพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วนี่ค่ะจังหวะที่นั่งลงบางครั้งตะโกนด้วยนะ

แต่จับใจความได้ว่า กูจะหนีไปประเทศลาวแล้ว
กูจะไปรัสเซียกูเกิดมาหลายพันปีแล้ว

เข้าใจเขาไหม เออไม่เข้าใจ เข้าแล้ว

ผู้สื่อข่าวแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้แต่ยืนดูนะคะ

เพราะคิดว่าผู้ชายคนนี้อาจจะหลอนยา
แต่พออ้างถึงพ่อปู่ศรีสุโธโอ้โห

อ้างว่าพ่อปู่มาประทับร่างได้แต่เฝ้ามองสักพัก
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้จู่ก็ขอสร้อย
สร้อยนี่จังหวะนี้ค่ะที่แขวนอยู่ที่คอคุณวีรพล
ที่เป็นรองประธานสภาเทศบาลบ้านดุง

แล้วเนี่ยค่ะถอดตอนแรกก็ไม่กล้าเอาใส่คอให้เขา
กลัวว่าใส่ปุ๊บวิ่งหนีทำไงวิ่งแล้วยุ่งเลยนะพี่นะ
แล้วพระเนี่ยพระเนี่ยเป็นหลวงปู่พรมจิรปุญโย
วัดประสิทธิธรรม ที่บ้านดงเย็นอำเภอบ้านดุง
แล้วเป็นรุ่นแรกราคาหลักแสนบาท
นี้ค่ะ อย่าวิ่งนะคุณวีรพลนี่ได้แต่ภาวนาในใจอย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
แล้วคุณวิรพลก็เฝ้าดูห่างนะครับคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็นี่ค่ะเขาคำรามออกมานะคะ
แล้วเดินไปที่ไหนไปที่โคมไฟหน้าศาลพ่อปู่ศรีสุโธ
จังหวะนี้คุณวีรพลก็เลยรีบถอดสร้อยออกจากคอชายคนดังกล่าวเลย
กลัวว่าเจ้าตัวเนี่ยจะวิ่งหนีค่ะนี่นี่ตอนอยู่ที่เสาไฟ

นี่ค่ะเขาบอกว่ามีดวงไฟกระพริบเป็นจังหวะ

ดวงไฟกระพริบเป็นจังหวะชายคนนี้บอกว่านี่แหละค่ะ
ใครอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งให้มายืนล้อมตรงนี้
แล้วเอาสร้อยกลับมาใส่ให้เขาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหชาวบ้านบางทีก็ความเชื่อนะเป็นความหวังด้วยนี่
คุณเรียพลเอาสร้อยมาใส่ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ปรากฏว่ายังไงฮะสุดท้าย เป็นยังไง
ดูเองค่ะ ดูเองค่ะ
มาแล้ว ตำรวจมาค่ะ ตำรวจมา
ก้นจะเปิดแล้วเนี่ย เออชาวบ้าน

ไม่บอกเออนั่นสิคะกลัวตำรวจหรือเปล่า

แต่สังเกตดูดีนะคุณผู้ชม
ไม่นานนักค่ะผู้ชายคนนี้คือ
ปรากฏว่าน่าจะเป็นคนไม่ปกติ นะคะ

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พยายามเดินหนีตำรวจ
แล้วก็บอกให้ตำรวจเนี่ยหยุด แล้วใส่กุญแจมือ ครับ

เปลี่ยนไปทันทีหลังจากที่ตำรวจพาไปที่โรงพัก
นี่เอาขึ้นรถพาไปที่โรงพักนะไปสอบปากคำ
คือว่ากันว่าน่าจะเป็นแบบชายเพี้ยนอะ
หรือไม่ก็เมาเหล้าอะเนอะดูตัวแดงด้วย
แต่ว่าต้องตรวจปัสสาวะนะง่วงหรือเปล่าไม่รู้